เรื่องความปลอดภัยกันหน่อยนะคะ
ที่ชุมพรเนี่ยมีคนเสียชีวิตนะคะ
ในบ่อน้ำที่โรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่พยายามจะลงไปซ่อมท่อปั๊มน้ำค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่อันนี้คือตอนที่กู้ภัยมาแล้ว

เพื่อที่จะนำศพของนายทวีวุฒิอุ่นเมืองแก้ว
ที่เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อน้ำแห่งนี้นะคะ
คือนายทวีวุฒิลงไปต่อท่อปั๊มน้ำ
แล้วเกิดหมดสติแล้วก็เสียชีวิตค่ะ

ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
เจ้าของโรงฆ่าสัตว์ในอนุชานะคะ
บอกว่าเมื่อเช้านี้ตอนที่เขาเปิดปั๊ม
จะดูดน้ำในบ่อขึ้นมาใช้ในโรงฆ่าสัตว์
ปั๊มมันไม่ทำงานก็เลยจะไปหาคนมาซ่อม
แต่นายทวีวุฒิเนี่ยก็เอาบันไดหย่อนลงไปซ่อม
ท่อปั๊มน้ำในบ่อซึ่งบ่อนี้ลึกกว่าสิบเมตรนะคะ
สักพักนึงเนี่ยก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้วหมดสติ
เขาก็เรียกคนงานลงไปช่วยกันดึงขึ้นมา
ตอนนั้นเนี่ยยังมีชีพจรอยู่นะคะ
คนงานที่ลงไปช่วยเนี่ยก็เกือบหมดสติตามไปด้วยเหมือนกัน

แต่ว่านายทวีวุฒิเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ก้นบ่อค่ะ
ครับ เขาจะลงไปเอาท่อท่อมันหลุดอยู่
พอหันไปอีกทีนึงบังแกโดดแกว่าเสียงได้ยินเสียงบัง
ขึ้นแล้วหายใจไม่ออกแล้วแกก็หล่นลงไปรู้สึกว่า
แล้วก็บังก็วิ่งไปช่วยพอวิ่งไปช่วยผมก็เอายาหายใจไม่ออก
ตามลูกน้องไปตามลูกน้องอีกคนนึงมานะเมื่อกี้
ให้น้องลงมาช่วยหน่อยให้ไปช่วยดึงขึ้นมาไง
ไปมาเขาก็ลงไปแล้วเขาก็หายใจไม่ออกอีกคนนึงอีก
เจ้าของโรงฆ่าสัตว์นะคะบอกว่านายทวีวุฒิเพิ่งมาทำงานด้วย
ได้เพียงสองเดือนเท่านั้นเองแล้วก็คอยทำหน้าที่เลี้ยงวัวนะคะ
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมานายทวีวุฒิมักจะแอบซื้อเหล้ามากินในบ้านพักอยู่บ่อย
เคยห้ามแล้วนะคะแต่ก็ไม่ฟัง
และเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ยังแอบไปซื้อเหล้าจากร้านค้าใกล้มาดื่มเพิ่มอีก
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากการเมาสุรารวมอยู่ในสาเหตุการเสียชีวิตด้วยค่ะ